เชื่อใช่ไหม แล้วถ้าสมมุติว่าตื่นเช้ามาเนี่ยไปเจอรอยบนรถแบบนี้ ค่ะ
แบบผู้หญิงคนนี้จะรู้สึกยังไง

คือเธอเชื่อสนิทใจเลยผู้หญิงคนนี้
เจ้าของคลิปบอกว่ารอยพญานาคแน่
จอดรถไว้ในบ้านในกาลสินนะฮะ
รุ่งเช้าออกมาดูต้องขยี้ตาอย่างแรง

แต่ในใจเชื่อว่าสิ่งที่เห็นคือรอยพญานาค

เน็ตส่วนมากเชื่อว่าเป็นรอยพญานาคแต่ขัดใจเล็กๆปุ้ย

ตรงนี้เจ้าของคลิปเอาแถบข้อความที่เขียนว่า
ความเชื่อส่วนบุคคลมาบังเลขทะเบียนรถ

นี่ครับความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วมันบังเอิญไปบังป้ายทะเบียน
แต่ว่าเห็นแบบนี้มีเจ็ดเก้า

ใช่ไหมเออเออไม่ต้อง
ไม่ต้องเจ้าของคลิปเขาแก้ตัวใหม่

อะไรนะ นี่ ลิเวอร์พูล นั่นอะ อะไรอะ เกี่ยวอะไรด้วย

นี่แหละครับเขาก็เลยเอามาลงใหม่แก้ตัวเมื่อกี้

ตาปุ้ยวายมีเจ็ดเก้าจริงด้วยอะ

โอ้โห หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนี่คืออะไรคะ ปีพศ

ทะเบียนรถจริง อ๋อเหรอ
ทีมอะไรก็ไม่รู้ยิงก็สี่ห้าลูกเอ้ย อย่าเพิ่งแปลกๆ
รูปปั้นพญานาคเนี่ยดวงตาดวงตาเขาเปลี่ยนสีได้
คือดวงตาที่เอาแก้วฝังไว้ในสีหนึ่ง
น้ำหยดตึงตังตึงตังเลยช่วงนี้ลบบุรีไม่มีฝนแล้วหนาวแล้วฮะ
แต่เหตุการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์สุดอัศจรรย์ใจ
วัดเขารังพัฒนาที่โคกสำโลงอำเภอโคกสำโลงจังหวัดลบบุรี
พระอาจารย์แดงเจ้าวาดวัดเขารังเนี่ยท่านบอกว่าสร้างองค์พญานาคเนี่ย
สร้างคือสร้างไปเรื่อยสร้างไปเรื่อยไม่ได้กำหนดห่วงวันเวลา
แต่ปรากฏว่าเสร็จภายในเจ็ดวันเป๊ะเลยเสร็จภายในเจ็ดวันคือเก็บงานเนี่ย
เรียบร้อยภายในเจ็ดวันเลยแต่ที่แปลกประหลาดมากกว่านั้น
คืออยู่ดีมีน้ำหยดลงมาจากปากเป็นน้ำใสปิ๊งเลยฮะ
หล่นลงมาข้างล่างหยดลงมาข้างล่างทั้งที่ไม่มีก๊อกน้ำ
และทั้งที่ไม่มีฝนตกใดเลยก่อนหน้านั้นก็ไม่มีวันไหนแหละ
ที่มีฝนตกยังไม่พอแงนมองดูคลิปที่ว่านี้อะไรดูนี้นะ
แล้วแงนมองไปพอเห็นจากน้ำมันหยดน้ำใสหยดลงมา
พอมองที่ตาตาของพญานาคเป็นสีแดง สักพัก เดียว เอ้ย นี่
เปลี่ยนสีฮะกลายเป็นสีน้ำเงินเป็นสีม่วง
คือเปลี่ยนได้หลายสีแต่คนที่เขาเคยไปวัดแห่งเนี้ย
บอกว่าของจริงเนี่ยเป็นสีแดงก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ท่าไหน
พอถ่ายภาพออกมาแล้วตาของพญานาคสามารถเปลี่ยนสีได้
นี่คือความอัศจรรย์ใจที่เกิดขึ้นเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของพญานาคที่ลบบุรีครับ